หลังของเราอัปเดตล่าสุดเลยคุณผู้ชม
เห็นไหมตรงนี้แหละสะพานจุดนี้
สะพานมรณะล่าสุดเมื่อเช้าเปิดใช้งานแล้ว

กลายเป็นสะพานกลับรถที่ไม่ครบโค้งนะคุณนะ
ให้ไปดูสภาพกันหน่อยนะฮะว่าสะพานกลับรถแห่งนี้นะฮะ

กลายเป็นสะพานกลับรถที่แหว่งแบบนี้
ใช่เออนะฮะแต่ว่าในเส้นทางหลักของพระรามสอง
ตรงจุดเกิดเหตุนะคุณนะก็กลายเป็น

ประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนตรงนี้นะคุณ
หลายคนส่วนใหญ่บอกว่าโอ้โหขอให้รีบขับผ่านตรงจุดตรงนี้ให้เร็วที่สุด
คือเวลาขับเนี่ยเอาจริงนะจากเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

ใช่นะฮะเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยทางเจ้าหน้าที่นะฮะ
ทำการรื้อส่วนโครงสร้างตรงนี้ตลอดทั้งคืน
จนกระทั่งในช่วงเช้ากลายเป็นสะพานที่แหว่งไปแล้ว
แล้วก็ถนนสายหลักของพระรามสองตรงจุดเกิดเหตุ

ก่อนหน้านั้นนะครับมีการปิดถนนตรงนี้ถนนหลักนะ
แล้วก็ให้เบี่ยงเข้าคู่ขนานทำให้รถติดสะสมจำนวนมาก
เป็นอามภาษณ์กันอยู่ สองสาม วันนะครับ
นับตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม
วันที่เกิดอุบัติเหตุกลายเป็นสะพานกลับรถมรณะนี้นะฮะ
ซึ่งแน่นอนฮะสะพานกลับรถนี้อยู่บริเวณหน้า

กิโลเมตรที่ สามสิบหก ถึงกิโลเมตรที่ สามสิบสอง นะครับ
ก็เป็นเส้นทางขาเข้าฝั่งกรุงเทพมหานคร

โดยมีการทำการรื้อคานสะพานกลับรถ

เริ่มจากการสกัดแล้วก็ตัดราวสะพาน
หลังจากนั้นใช้รถเครนขนาด สองร้อยห้าสิบ ตัน

นี่กำลังยกคานลงแบบนี้นะครับ
แล้วทำการขนย้ายออกจากพื้นที่การก่อสร้าง
จนแล้วเสร็จเมื่อตอนประมาณตีสามครึ่ง
จากนั้นทางเจ้าหน้าที่กรมทางหลวง
เร่งทำความสะอาดพื้นผิวการจราจรด้านล่าง
กวาดสิ่งกีดขวางออกจากถนนพระรามสอง
ก่อนคืนผิวการจราจรให้แก่ประชาชน
ได้ใช้งานตามปกติเช้าวันนี้นะครับ
นี่กำลังทำความสะอาดเมื่อเช้านี้เลยฮะ
จริงก่อนหน้านั้นนะทางกรมทางหลวงบอกว่า
จะรื้อสะพานกลับรถช่วงที่มันเกิดอุบัติเหตุตรงนี้
แล้วจะแล้วเสร็จแล้วเปิดให้ประชาชน
ใช้ถนนพระรามสองตรงจุดนี้ได้เที่ยงของวันนี้
ประกาศออกมาอีกครั้งบอกว่าเก้าโมงเช้า

แต่ท้ายที่สุดคุณเมื่อคืนทำเสร็จเร็ว
ก็เลยเปิดแต่เช้า๗นาฬิกาสี่สิบห้านาที
ก็สามารถเปิดถนนเส้นหลักตรงพระราม๒

อธิบดีกรมทางหลวงนายสารวุฒิทรงศิวิรัย
เปิดเผยว่าสำหรับสะพานตัวนี้
จะต้องรอการวิเคราะห์ตรวจสภาพสะพานทั้งหมดนะคุณนะ
ภาพรวมของสะพานกลับรถทั้งหมด
โครงสร้างทุกจุดมีความแข็งแรงทนทานมากน้อยเพียงใด
เพื่อที่จะพิจารณาว่าจะต้องทำการซ่อมแซมต่อ
หรือจะทุบทั้งสะพาน
จะปล่อยให้ตรงที่หลอเนี่ยมาซ่อมแซมต่อหรือทุบไปหมดเลย ค่ะ

ส่วนสาเหตุของการร่วงลงมาของคานปูนเนี่ยนะฮะ
ก็อยู่ในขั้นตอนของการตั้งกรรมการในการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างรอบด้านนะครับ
ขณะที่การช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวนะฮะ
ก็จะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้นะครับ
กรมทางหลวงจะเยียวยาเป็นอย่างเป็นธรรม

อันนี้ไม่ใช่เหตุนี้นะอันนี้อีกเหตุหนึ่งไอ้เรื่องหลุม
ของพระรามสองเนี่ยนะเอาเรื่องนี้ให้จบก่อน

ค่ะเพราะว่าเอาจริงนะอย่างเรื่องนี้เนี่ย
อย่างที่ทางรักษาราชการแทนผู้กำกับสพเมืองสมุทรสาคร
ก็มีการสอบปากคำไงแล้วคนงานเองเนี่ยก็ให้ข้อมูล
บอกว่าตอนที่เกิดเหตุไม่ได้มีวิศวกรที่ได้รับใบอนุญาตควบคุมงาน
มีแค่หัวหน้าคนงานอยู่ที่หน้างาน
ทีนี้หลังจากนี้ก็ต้องมาดูเรื่องทางคดีความกันด้วยนะคะ
เส้นพระรามสองเนี่ยมีการถามถามอธิบดีกรมทางหลวงว่าโอ้
พระรามสองถูกร้องเรียนมาว่าเป็นถนนที่สร้างไม่จบไม่สิ้นสักที
เป็นถนนที่สร้างตลอดกาลเลย

ถนนเจ็ดชั่วโคตรแบบนี้อธิบดีว่ายังไง
อธิบดีกรมทางหลวงเคยตอบว่า

จะต้องสร้างให้แล้วเสร็จภายในปีเท่านั้นเท่านี้
และไม่ให้เกิดอุบัติเหตุไม่ให้เกิดอันตรายอีกนะครับ
อย่างที่บอกไปถนนพระรามสองโอ้โหสร้างไม่แล้วเสร็จสักทีนะฮะ

นี่ประชาชนเขาร้องเรียนมาอีกจุดหนึ่งนะคุณ
ใกล้สะพานกลับรถที่เกิดอุบัติเหตุนี่แหละฮะ
เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีหลุมขนาดใหญ่
คุณผู้ชมฮะมีรถจักรยานเขาขี่มาตามปกติ
ไม่เห็นว่าบนถนนมีหลุมขนาดใหญ่แบบนี้
เพราะตอนเกิดเหตุการณ์มันมืดแล้วก็มีน้ำขังนะฮะ

ใช่ฮะแต่โชคดีที่ไม่ล้มจนเกิดอุบัติเหตุใหญ่ถึงแก่ชีวิตนะฮะ
แต่ก็ทำให้ยางแตกทั้งสองล้อเลย

ต้องเรียกกู้ภัยมาช่วยยกรถออกจากผิวถนน

ใช่ผมไม่เห็นที่สว่างนี้จากแสงของไอโฟนนะครับ
แต่จริงถนนมันมืดมาก

ผมปรับแสงอะไรให้มันสว่างขึ้น
ทีมข่าวสอบถามเพิ่มเติมกับผู้โพสต์นะฮะ
เขาบอกว่าถนนพระรามสองทั้งขาไปขากลับ

เป็นหลุมดักหรือว่าหลุมมรณะเลยคุณนะ

โดยเฉพาะใกล้กับจุดที่คานปูนสะพานกลับรถเนี่ย
มันหล่นลงมาจนมีคนตายไปเนี่ยนะฮะ
ร้องเรียนไปที่เจ้าหน้าที่ก็มาซ่อมนะ

และตอนที่ตัวเขากำลังจะออกมาจากจุดเกิดเหตุนะครับ
เห็นว่ามีรถจักรยานยนต์คันอื่น
ก็ขี่ตกหลุมเดียวกันอีกนะฮะ
จนรถล้มและเกิดอุบัติเหตุไปหลายคัน

แล้วก็ไหนๆไปทำข่าวเรื่องของสะพานกลับรถที่ซ่อมแซมอะไรแล้วนะฮะก็เลยตระเวนไปดูหน่อยนี่คุณพบว่าล่าสุดนะ เขาก็เอาอะไรนะปูนเหรอ ยางมะตอยฮะเอาปูนเนี่ยมาเทปิดหลุมไว้ก่อนแต่มันก็ไม่ได้ โอ้หลุม ยางมะตอยเหรอ
เรียบไงคุณ คือมันเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ชั่วคราวไปก่อนน่ะ เออใช่ฮะ มันยังยึกยักอยู่นะฮะแล้วก็มี หลุมมีบ่ออีกหลายจุดที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขขอบทางก็เป็นแบบนี้อันนี้ก็ว่าหวาดเสียวนะคุณนะมอเตอร์ไซค์มาขอบทางแบบนี้โอ้โห สะดุดได้เลยอะ โอ้โหนะฮะ ค่ะโอ้โฮ เออเนี่ยๆ ค่ะ
เส้นพระรามสองนะ อย่าให้ประชาชนเขาว่าเป็นถนนที่แบบว่าสร้างไม่เสร็จเจ็ดชั่วโคตรอะไรเนี่ยนะครับ